ทีนี้มาดูมุมมองของนักวิชาการคุณภาคภูมิ
นักวิชาการรัฐศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เขาก็มาวิเคราะห์การเมืองปี สองพันห้าร้อย

เดี๋ยวเราไปติดตามจากรายงานของทีมข่าวการเมืองไทยรัฐทีวีค่ะ

กลับมาเผชิญหน้าเข้าสู่โหมดโลกของความเป็นจริง

คนไทยทั้งประเทศจะได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงลงคะแนนเลือกตั้งใหญ่
กำหนดทิศทางของประเทศในช่วงปลายปี
ตามคำมั่นสัญญาของผู้นำคอสชพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ที่ประสานเสียงหัวขบวนของแม่น้ำทุกสาย
เดินหน้าตามรถแมพที่วางไว้
ประมาณเดือนมิถุนายนปีสองพันหกสิบเอ็ด ประมาณนะครับ เดือนมิถุนายนสองพันหกสิบเอ็ด ก็จะประกาศวันเลือกตั้งนะครับ แล้วประมาณเดือนพฤศจิกายนหกสิบเอ็ดก็จะเป็นการเลือกตั้งนะครับ กระบวนการเลือกตั้งตรงนั้น ก็อันนี้ก็ชัดเจนขึ้นไหมนะ เริ่มจากวันที่หนึ่งมีนาคม
จะเริ่มเห็นโฉมหน้าพักการเมืองที่ตั้งใหม่
ซึ่งนักวิชาการประเมินไปในทิศทางเดียวกันว่า
จะไม่ส่งผลต่อคะแนนเสียงโดยรวมมากนัก
เพราะปัจจัยชี้ขาดว่าใครจะได้นั่งเก้าอี้
นายกรัฐมนตรีหลังเลือกตั้ง
ยังคงขึ้นอยู่กับสองพักใหญ่
คือเพื่อไทยและประชาธิปัตย์
เนื่องจากกฎกติกาใหม่ที่เขียนไว้
รัฐธรรมนูลกลับกลายมาเป็นลวดหนาม
สกัดพักการเมืองเกิดใหม่ไปอย่างไม่รู้ตัว
ให้สาขาพักเลือกผู้สมัคร
นักการเมืองต้องสังกัดพัก
และกำหนดเพดานเงินบริจาคไม่ให้เกิน สิบ ล้านบาท
ขณะที่โอกาสจับมือกันของสองพรรคใหญ่จัดตั้งรัฐบาล
ยังคงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยาก
ภาวะเช่นนี้นางสิริพันธ์นกสวนสวัสดี
นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์จากจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
มองว่าเป็นสภาวะเสี่ยงทำให้เกิดศูนยากาศ
เข้าทางนายกรัฐมนตรีคนนอก
ตามบทเฉพาะการของรัฐธรรมนูลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
นักวิชาการจากรั้วลูกแม่โดม
ที่แสดงความเป็นห่วงเป้าหมายของคอสช.

เพื่อไม่ให้การรัฐประหารครั้งนี้เสียของ
และไม่เป็นผลดีต่อประเทศไทย
ที่กำลังจะเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคปฏิรูป
มันเหมือนกับการเล่นไพ่นะครับ เราก็ย่อมจะเรียกไพ่ขึ้นมาให้มีหน้าเล่นมากที่สุดนะครับตราบ
ใดที่ไม่ถึงรอบเราทิ้งเนี่ยเราก็ยังไม่ทิ้งหรอกว่าจะเลือกหน้าไหนใช่ไหมครับ
ถ้าเกิดมีพรรคใหม่ ขึ้นมานะครับ ที่เกี่ยวข้อง กับคอสอชอขึ้นมาก็ไม่ใช่เรื่องที่ที่ที่น่าสบายใจ
ผมเกรงว่าจะกลายเป็นการเลือกโดยดูว่า ถ้าต้องการจะยกมือให้คอสชเป็นนายกต่อให้มาอยู่พรรคนี้
ถ้าไม่ใช่มาอยู่พักนี้ มันคือการทำให้เกิดการแบ่งข้าง
ดังนั้นในโอกาสที่เหลืออยู่ก่อนกลับเข้าสู่ประชาธิปไตยแม้จะไม่เต็มใบ
ทุกฝ่ายควรเรียนรู้บทเรียนทั้งประชาชนนักการเมืองและทหาร
โดยเฉพาะนักการเมืองต้องตอบคำถามให้ได้ว่า
ทำไมที่ผ่านมาประชาชนถึงกวักมือเรียกทหารให้เข้ามาแก้สถานการณ์ความขัดแย้ง
ใช้โอกาสนี้ปฏิรูปตัวเองทำให้ประชาชนมั่นใจว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างที่ผ่านมาขึ้นอีก ข่าวไทย